อะเรื่องของการเตือนภัยก็คือเรื่องของงูเงี้ยวเขี้ยวขอนะ
บอกกันทุกวีทุกวันแหมชอบไปที่บ้านเรือนคน
หรือว่าไปซุกอยู่ตามพื้นที่ต่างที่มันใกล้กับบ้านคน
โอ้โหแบบนี้ก็ลำบากแล้วครับให้เจ้าหน้าที่เขาต้องไปตามจับหน่อย
โอ้โหเขาบอกว่าไม่ได้มาตัวเดียวมาสองตัวเลยนะ

มุดเงยดูดูสิว่าอยู่ตรงไหน
ปกติตัวเดียวก็วิ่งแล้วนะคะ ใช่ครับเจ้าหน้าที่พิทักษ์งูของภาคใต้
คุณธนพลบุตรมีหรือว่าแบมซิมิลัน
อืมแบมซิมิลันเนี่ยเป็นหมอหมอดูเอ้ยไม่ใช่หมอดูสิ
เขาเดินไปในพื้นที่บ้านในปิหมู่ที่หกตำบลบางไทรอำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงา
ถ้าเป็นหมอดูก็จะขอมืองูแหละ
งูไม่มีมือแต่ที่มาเนี่ยเป็นหมองูครับ
คือบริเวณตรงนี้หลังของเจ้าของบ้านมันอยู่ด้านหลังบ้านของเจ้าของบ้านนะ
เจ้าของบ้านเขาแจ้งมาว่าเจองูจงอางขนาดใหญ่ครับ
คุณเจ้าของบ้านก็คือคุณลักษณ์จุลเทพบอกว่าตื่นเช้ามาจะออกไปทำธุระหลังบ้านนะ
ปรากฏว่าไปเจองูจงอางสองตัวใหญ่เลยนะ กำลังกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่
ไม่รู้มาอีท่าไหนแหละสุนัขมันก็ไล่เห่าสิ
งูทั้งสองก็เลยเลื้อยหนีลงไปในรูตรงซอกเสาปูนที่ถมที่เอาไว้ตรงหลังบ้านตรงนี้
งานยากดิ พื้นที่มันทุลักทุเลมีช่องมีรูเยอะแยะไปหมด นั่นสิ
โอ้ยแบบนี้ก็ต้องขุดต้องขุดเอามือล้วงไปด้วยโอ้โหเก่งจริง
เอ้าขุดไปสักพักเจอครับ เจอท่อ แล้วก็หันไปเจองู เจออะไรอะ ยังไม่เจองูนะงู
งูจริง นี่ถึงกันหนีขึ้นต้นไม้เลย คืองูอยู่ข้างล่างคนเลยขึ้นข้างบนค่ะ
เราจะไม่อยู่ร่วมกันเด็ดขาด คือใจก็อยากดู แต่ก็กลัว
ก็เลยขึ้นไปอยู่ในที่สูงมันซะหน่อยเพื่อความปลอดภัย เอา งูมันอยู่ในรูแบบนี้ไม่รอดนะครับ
เพราะว่าหมองูคุณแบมซีมิลันแกมีฝีมือ มือเปล่าครับ ดึงงูออกมาเฉยเลยครับ
น้ำหนักก็ประมาณสักสามกิโลกรัมตัวเนี้ยเป็นตัวเมีย อ๋อเอาอีกตัวนึงอะ ฮะ แปลว่ามันมีตัวผู้เหรอ เดี๋ยวดูอีกตัวนึงไงอีกตัวนึงอะมันยังมีอยู่มันหลบอยู่ในรูเหมือนกันค่ะ
งานนี้หมองูจับป่ะ เออดึงดึงดึงอุ้ยมันหวาดเสียวนะดูหน้า
ไม่ออกอะ หน้าประชิดหน้างูเลยครับ ออก ไม่ออก ออกมา ไม่ออกเขินอาย ออก ออกมาเร็ว
คนเยอะไม่ชอบ แต่ก็ต้องออกเพราะแบมซีมิลันนี่แรงดี
สู้กับงูอยู่พักใหญ่ สุดท้ายดึงออกมาได้อีกตัวหนึ่งเป็นตัวผู้
อีกตัวหนึ่งครับเป็นตัวผู้ ตัวนี้ใหญ่ด้วยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าวัดความยาวได้สามเมตร
มันอาจจะมาผสมพันธุ์กันก็ได้ มันวางไข่ยัง
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่มันกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่ไง
เออทีนี้มันใหญ่ขนาดนี้ทำไงดี
มันหนักเท่าไหร่เนี่ย หนักสัก

อะไรอะคะ เขาชี้ให้ดูลวดลายมันนะ

ไม่ธรรมดาขนลุกขนพองจริง
เอ้า รวมแล้วใช้เวลาในการจับงูสองตัวเนี่ย

เพราะว่ามันมุดลงไปในรูแล้วก็ต้องขุดรูอีก

แบมซิมิลัน นี่จับใส่ถุงแบบนี้ สุดยอดพี่แบม
สอนด้วยนะพี่แบมสอนด้วยนะ
นี่พอใส่แล้วก็เอามือจับหัวไว้ตรงนี้เลยนะ

อ้าวทีนี้พอได้งูมาแบบนี้ก็

คือก่อนหน้านี้เคยมีงูมันโผล่มาที่บ้านแล้วตัวหนึ่ง
ก็มีความเป็นไปได้ว่าแถวนั้นน่าจะเป็นดงงู อ๋อ
ก็ต้องดูนะเดี๋ยวอาจจะต้องขุดต่อไปหรือเปล่าว่ามันวางไข่ไว้ไหม

บางทีมันอาจจะไปวางไข่ไว้ใต้ดินอะไรอย่างนี้เพราะมันมีตัวผู้กับตัวเมียไง
อย่างที่บอกนะเดี๋ยวมันก็อาจจะแบบเพาะพันธุ์ออกมายังไง
จะได้ให้เจ้าหน้าที่เขานำไข่มันไปไว้ในที่ที่เหมาะสมดีกว่า
คืองูจงอางพิษมันร้ายแรงต้องระวังให้ดี
ใช่เวลาจับใส่ปั๊บมือ

ใช่สุดยอดแต่ถ้าเป็นคุณอะ